แต่ว่าบางคนอาจจะมีปัญหาไม่ใช่เรื่องของการเลี้ยงไซบีเรียน
ปัญหาเรื่องของการตื่นนาฬิกาปลุกแล้วก็ปลุกนะ

ไม่ได้ยินก็ตื่นไม่ทันก็เสียเวลาทำงานกันไม่ทัน
คุณผู้ชมไปดูนวัตกรรมของนาฬิกาปลุกนี้หน่อยได้ไหมคะ ตกลงว่าดังสนั่นแน่นอนตื่นแน่นอนค่ะ
นี่เป็นไงคะตัวจริงเสียงจริงมาขันบอกเรายามเช้า

อย่างเสียงดังโก่งคอร้องเอกอีเอก
ไม่ตื่นให้รู้ไป

มันจะมีนวัตกรรมต่อไปนอกจากการขันแล้ว

ดิฉันว่าถ้าเกิดมันปลุกมากเกินไปมันอาจจะอยู่ในหม้อต้มไก่

ปลุกผิดทำไงชีวิตเปลี่ยนเลยนะ

นะวันธรรมดาให้ขันตอนกี่โมงวันหยุดขันตอนกี่โมง

งั้นรุ่นนี้ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์

โถมันใช้ถ่านที่ไหนแล้วมันเป็นไก่จริง
จริง อ๋อโอ้โหดีจัง
นี่แหละฮะให้ดูกันสนุกสนานนะ